มีนักธุรกิจค้าน้ำมันจังหวัดเมียวดีที่ประเทศเมียนมานะคะ
ไปพร้อมกับทนายความแจ้งความกับตำรวจสพแม่สอดจังหวัดตาก
บอกว่าเมื่อวานมีเลขากับคนขับรถเนี่ย
ถูกตำรวจทางหลวงตากจับกลุ่มเมื่อวานช่วงบ่ายนะคะ
ถูกจับปุ๊บยึดรถแล้วก็ยึดเงินสด
สิบหกล้านห้าแสนบาท เงินสดเลยนะคะ นี่ค่ะ คือที่เขาไปแจ้งความเนี่ยเขาบอกว่าเขาสงสัยว่าเจ้าหน้าที่ที่ยึดรถยึดเงินสดของเลขากับคนขับรถเขาไว้เนี่ยปฏิบัติหน้าที่โดยชอบหรือเปล่า อืม ครับ
คือทางฝั่งผู้เสียหายเขามีเหตุผลของเขา
เขาอ้างว่าจะนำเงินสดไปใส่ธนาคาร
แต่ธนาคารที่เมียนมาเขาปิดอันเนื่องมาจากโควิด
ก็เลยนำเงินสดข้ามฝั่งมาจะมาใส่เงินสดไว้ในประเทศไทยนี่แหละ
จะเอาเงินมาให้กับทางน้ำมันบริษัทน้ำมันที่เขาเป็นคู่ค้าด้วย
เขาก็เลยขนเงินสดมาเยอะขนาดนี้
แต่ทางฝั่งเจ้าหน้าที่ของไทยก็บอกว่าคือบ้านเรามีกฎหมายอยู่แล้ว
การจะนำเงินสดที่เป็นเงินบาทเนี่ยนะหรือว่าเงินสกุลอะไรก็แล้วแต่
เป็นเงินสดแล้วนำเข้ามาในประเทศเขามีข้อกำหนดว่าห้ามเกินกี่บาทกี่บาท
ถ้านำเข้ามาเยอะก็จะต้องมีเอกสารมีการขออนุญาตอะไรชัดเจน
แต่เขาบอกว่าสอบถามแล้วไม่มีเอกสารอะไรยืนยันว่าเอาเงินเข้ามาทำอะไร

อันนี้ก็เลยเป็นคำชี้แจงจากสองฝั่งเขาบอกแบบนี้

พร้อมด้วยในกริจอึ้งวิทูลสถิตประธานสภาธุรกิจไทยเมียนมา ก็นำนายจ่อเฮงอายุ สี่สิบแปด ปี
นักธุรกิจค้าน้ำมันจังหวัดเมียวดีของเมียนมา แจ้งความกับตำรวจสภแม่สอดจังหวัดตากค่ะ
เพราะเขาบอกว่าเลขาของเขาที่ชื่อว่านางสาวมะเออายุยี่สิบปี
กับคนขับรถของเขาที่ชื่อว่าในเต็งอายุยี่สิบแปดปี
ถูกตำรวจทางหลวงตากจับกลุ่มสองคนนี้นะคะ

พอถูกจับปุ๊บตำรวจทางหลวงตากยึดรถ
แล้วก็ยึดเงินสด สิบหกล้านห้าแสนบาทนี่ค่ะ นี่ใส่ถุงมาอย่างเงี้ย

ที่บริเวณวงเวียนพระพิคเนตเขตเทศบาลนครแม่สอด

คือนายจ่อเฮงเขาบอกว่าเขาเป็นนักธุรกิจ
มีอาชีพค้าน้ำมันปตทที่จังหวัดเมวดีประเทศเมียนมา

ก็ซื้อน้ำมันจากปตทสำนักงานใหญ่เป็นประจำครับ

สาเหตุที่เอาเงินสดมาเยอะขนาดนี้เนี่ยนะ
แล้วมาที่แม่สอดก็เพื่อจะโอนเงิน
ให้ปตทสำนักงานใหญ่
ปกติจะโอนที่ธนาคารในเมียนมานี่แหละ
แต่ตอนนี้ธนาคารในประเทศเมียนมาเขาปิดเพื่อหนีโควิดสิบเก้า
ข้ามมาฝั่งไทยเลยจะมาโอนให้กับบริษัทคู่ค้า

แต่ปัญหาที่เขามาแจ้งความกับตำรวจสพแม่สอดก็คือ
พอเลขากับคนขับรถเขาถูกจับแล้วเนี่ย ยังไม่รู้ชะตากรรมว่าแล้วยังไงต่ออะ
แล้วตอนจับเนี่ยปฏิบัติหน้าที่โดยชอบไหมแล้วเงินที่ยึดไปได้เนี่ยไปอยู่ไหน
ถ้าเขามีเอกสารมาชี้แจงทีหลังเขาจะได้เงินคืนไหม
นี่คือคำถามของฝั่งผู้เสียหาย
เขาบอกว่าอยากจะให้ดำเนินคดีกับตำรวจทางหลวงที่เข้าจับกลุ่ม
เพราะว่าอำนาจการจับกลุ่มไม่ได้อยู่ในท้องที่ที่รับผิดชอบ

เขาไม่สามารถที่จะดำเนินธุรกิจได้เนื่องจากปัญหาโควิดนะครับ

การที่จะนำเงินเข้ามาไม่ว่าจะด้วยสถานการณ์ใดก็ตาม ตามประเพณีปฏิบัติแล้วเนี่ย
การค้าชายแดนเนี่ยการถือเงินข้ามมาเพื่อที่จะมาโอนให้กับ ผู้ค้าที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย
ถือเป็นเรื่องปกติมาก เพราะว่าเขามีที่มาที่ไปเขามีบัตรมี หลักฐานในการซื้อขายทุกอย่างถูกต้องหมด
เขาเป็นนักธุรกิจเขาก็ไม่อยากมีปัญหา กับตำรวจ ส่วนเรื่องอื่น ผมจัดการเอง ผมจะแจ้งความกล่าวโทษเอง นะครับเดี๋ยวกลับไปนี่ ผมจะเช็คบินตำรวจสี่คน นะครับ ตำรวจสี่คนเนี่ยพอจับได้เนี่ย เขาเรียกยังไงครับเขาเรียกอะไร ห้ากิโล นักข่าวไปตามดูแล้ววันห้ากิโลมันคืออะไร แล้วก็มี ไม่รู้ห้าห้า ห้ากิโลห้ากิโล

นี่คือมุมของทางฝั่งผู้เสียหายนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าตอนที่เจอตำรวจแล้วตำรวจจับเนี่ยเรียกห้ากิโลอืมอ่า
ก็ไม่รู้คืออะไรอะห้ากิโลอะใช่

ถ้าเป็นผลมงผลไม้หรือว่าของสดบรรทุกมา
ก็อาจจะชั่งน้ำหนักห้ากิโล ค่ะ

อันนี้เงินเราก็ไม่รู้ห้ากิโลหรือคืออะไรก็ไม่รู้ใช่ไหม
อันนี้เราไม่รู้เลยไอ้คำว่าห้ากิโลเนี่ยมันคืออะไร

จริงแต่ประเด็นก็คือทีมข่าวของเราตรวจสอบให้นะคะ
เหมือนกับว่าเรื่องนี้ไปอยู่ที่กองปราบแล้วนะคะ ครับ
แล้วคือกองปราบเนี่ยบอกว่าตรวจสอบผู้ต้องหาสองคน
ก็คือตัวเลขากับคนขับรถเนี่ยนะเขาก็มีหนังสือเดินทางถูกต้อง
แต่เขาอ้างว่าก็จะนำเงินทั้งหมดเนี่ยสิบหกล้านห้าแสนบาท
แต่เขาไม่มีเอกสารไม่มีหลักฐาน
เพื่อมายืนยันเพื่อมาแสดงกับเจ้าหน้าที่ได้
ว่าเป็นเงินที่จะนำมาเข้าบัญชี
เพื่อไปจ่ายให้กับคู่ค้าซึ่งก็คือปตทคือไม่มีอะไรมายืนยัน
เบื้องต้นเนี่ยก็เลยมีการแจ้งข้อหาสองคนนี้เอาไว้ก่อนทั้งเลขาทั้งคนขับรถน่ะนะ
ข้อหาร่วมกันนำเข้าเงินตราสกุลไทยเข้ามาในราชนาจักรโดยไม่ผ่านพิธีการศุลกากร
พลตำรวจโทสุธินทรัพย์พ่วงผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
บอกว่าตอนนี้สั่งการให้นำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคน พร้อมเงินสดของกลาง สิบหกล้านห้าแสนบาท
ส่งมอบให้กับตำรวจกองปราบก่อนนะคะเบื้องต้นนะคะ
เพื่อสืบสวนขยายผลหาที่มาที่ไปของเงินนี้
แล้วก็ให้กองปราบ ประสานสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบรามการฟอกเงิน
ดำเนินคดีฐานฟอกเงินอีกคดีหนึ่งด้วยเพราะว่าเข้าเงื่อนไขเป็นความผิด
เกี่ยวกับเรื่องการฟอกเงินในกรณีที่นำเงินสดเข้ามาในประเทศเยอะขนาดนี้ อืม
ส่วนจะเป็นไปตามที่ประธานสภาธุรกิจไทยเมียนมาออกมาบอกว่ามีการขออนุญาตถูกต้อง
เป็นการโอนเงินค่าน้ำมันเพราะว่าทำธุรกิจซื้อขายน้ำมันอยู่เนี่ย
อันนี้ทางตำรวจบอกว่าเดี๋ยวตรวจสอบให้
เบื้องต้นตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ก็เลยความคืบหน้าคือแค่นี้ก่อนนะตอนนี้นะ
เดี๋ยวเราขยายผลตรวจสอบให้เพิ่มเติม
คือในมุมของคนที่เขาออกมาร้องถามหาเรื่องนี้
ผมว่าเขาก็คงจะเป็นห่วงเรื่องของลูกน้องเขาสองคน
ใช่เพราะเขาบอกว่าไม่รู้ชะตากรรมว่าเป็นยังไงต่อ
แล้วก็เงินเงินทั้งหมดเนี่ยว่าเขาจะอยู่ครบไหม

ในมุมของเจ้าหน้าที่ก็มองว่าคุณจะเข้าแดนแบบนี้

แต่เงินเยอะขนาดนี้มันต้องมีพิธีกรรม

ใช่ค่ะดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือจะต้องมีเอกสาร
หลักฐานมายืนยันกับเจ้าหน้าที่ให้ได้
เงินนี้มาจากไหนแล้วคุณเอามาทำอะไร